พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ระทึกที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ก็คือคุณแม่ใกล้คลอดท่านหนึ่ง
เขารู้แล้วแหละเขาปวดท้อง

และในขณะที่อยู่บนรถพยาบาลค่ะ

เจ้าหน้าที่กู้ชีพต้องช่วยทำคลอดแบบฉุกเฉินกันบนรถเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิเพชรเกษมนะคะ
ขณะที่อยู่ระหว่างนำตัวหญิงท้องแก่ส่งโรงพยาบาลหัวหิน
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่จุดบ้านวังข่อย
สร้างความระทึกใจให้กับผู้พบเห็นเป็นจำนวนมาก
เพราะว่ารถคันนี้ต้องจอดฉุกเฉินอยู่ริมถนนเลยนะคะ
ระหว่างทางค่ะก็คือช่วงที่กำลังขับรถไป
จะไปถึงใกล้จะถึงโรงพยาบาล
เด็กได้โผล่หัวออกมาแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพตัดสินใจค่ะ
จอดรถปฐมพยาบาลแบบข้างถนนเลยนะคะ
ซึ่งเด็กที่คลอดออกมาเจ้าหน้าที่ทำคลอดให้เรียบร้อยนะคะ
ได้ยินเสียงร้องแล้วยืนยันเป็นเพศหญิง
ร่างกายแข็งแรงเสียงร้องดังดีค่ะ
คุณแม่รายนี้คือนางสาวชนนิการคำพิมพ์
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดอุดรธานีนะคะ
โดยคุณแม่นี่ก็เปิดเผยว่าท้องนี้จริงเป็นท้องที่สามแล้วนะคะ
ตกใจมากเพราะว่าไม่เคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
แต่พอได้ยินเสียงลูกสาวร้องก็รู้สึกโล่งใจนะคะ
เพราะว่าตอนแรกกลัวมากเพราะว่าไม่ได้ไปคลอดที่โรงพยาบาล
เขาก็กลัวถึงความไม่ปลอดภัยนะคะ

ที่เข้ามาช่วยและดูแลลูกจนปลอดภัย

ก็เข้าไปดูใกล้เข้าไปเอาใจช่วยนะคะ
รวมทั้งพกปากกากับกระดาษไปด้วย
คันที่ทำคลอดนี่นะคะเก้าศูนย์เก้าห้าเพชรชบุรีนะคะ
เพราะว่าเชื่อกันว่ารถคันนี้จะให้โชคจากเด็กค่ะ